ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของพ่อค้าปลาหมึกที่พระนครศรียุธยานะครับ
เมื่อวานนี้ที่เราไปตามชีวิตของเขานะ
หลังจากที่เขาอัดคลิปลงในโซเชียล ค่ะ
บอกมีลูกสองคนเนี่ยใครช่วยรับลูกสองคนผมไปเลี้ยงหน่อยเถอะ
ผมกับภรรยาไม่ไหวแล้วถึงขั้นปรึกษากันว่าจะกอดคอกันตายด้วยซ้ำ
พิษโควิดออกจากงานมาลงทุนเอาเงินทุนที่มีอยู่ก้อนสุดท้ายเนี่ยไปซื้อรถ
เพื่อเร่ขายปลาหมึกค่ะนะฮะปลาหมึกย่างอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ดูเหมือนว่าคนสั่งปลาหมึกนะฮะกำลังจงกำลังใจอะไรก็มา
แต่เมื่อวานตอนเย็นอยู่ดีมีภาพที่เขาต้องไปโรงพยาบาลนะ
เพราะว่ามีคนตั้งใจจะไปช่วยซื้อปลาหมึกไปถึงบ้านอ้าวนี่ฮะ
ต้องช่วยพามาส่งโรงพยาบาลเขากินยาเข้าไปหนึ่งกำมือ
เพราะว่าถูกคนมายึดรถไป นี่เป็นภาพตอนเย็นเมื่อวานนะครับ ค่ะ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะแม้ว่าจะเดินเข้าไปเองได้เนี่ย
แต่อาการก็หนักอยู่นะครับคุณชัยวัดนะฮะพ่อค้าปลาหมึกย่าง
คนที่ไปช่วยเนี่ยบอกว่าทีแรกตั้งใจไปอุดหนุนเห็นคลิปแล้วสงสาร
ขับรถมาจากนนทบุรีไปถึงบ้านเนี่ยตามที่เขาบอกกันไว้เนี่ย
เห็นกำลังกินยาหนึ่งกำมือต่อหน้าลูกสองคน
เลยต้องรีบช่วยพามาโรงพยาบาล
มายึดรถเก่งพ่อไปตอนนั้นพ่อแบบโอ้โหตกใจเสียใจมากเท
ยาจากกระปุกพยายามห้ามแล้วแต่พ่อไม่ฟังพ่อกินข้าว
ปากหมดเลย พ่อร้องไห้ค่ะแล้วพ่อก็บอกกับหนูว่าเขายึดรถเราไปแล้วแล้วเขาก็กระดกยากินเลย อีกอย่างเขามีเรื่องเครียดเยอะด้วยค่ะ หนูสงสารพ่อไหม สงสารอยู่ค่ะแต่ก็ห้ามไม่ได้เขาก็
ภรรยาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
บอกว่าเธอเชื่อว่าสามีเนี่ยคงท้อสู้ไม่ไหวนะฮะ

ตอนนี้ค่าบ้านเนี่ยยังค้างค่าเช่าอยู่สองเดือนนะเจ้าของจะให้ออกสิ้นเดือนนี้แล้ว
รถที่สามีถูกยึดไปเนี่ยเป็นรถเก๋งเก่าเก่าหนึ่งคันนะตอนที่สามีออกจากงานมาเนี่ย
ก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อนะครับที่ติดต่อซื้อจากเขาเนี่ยเป็นแบบรถเก่งคันเล็กนะ
แต่ไม่มีเงินให้แล้วไงอยู่ดีมาเอารถไปเลยเนี่ยฮะ
เธอเลยบอกเธอไม่รู้ว่า ถูกหลอกขายรถหรือเปล่านี่ ฮะ ค่ะ
ก็คือเป็นรถที่ที่เหมือนเขามาเหมือนมาขายเขาบอกว่ารถจำนำใช่ไหม เขาบอกว่ามีเอกสารให้อะไรให้ไม่ต้องกลัวหนูก็หนูก็เชื่อเขาหนูคิดว่าหนูจะเอามาเอามาหาเงินอย่างเงี้ยพี่ แล้วเราเราเราได้ให้เงินเขาไปเท่าไหร่อะคะ
หนูให้เขาไปหมดเลยห้าหมื่นห้าแล้วเขาก็เอารถเอารถมาให้ใช้ได้แค่อาทิตย์เดียว เขาก็มายึดตอนแรกเขายังไม่มาเอาเขาบอกว่าให้โอนเงินให้สองหมื่นเขาจะลบพอร์ตไม่ให้คนมาตามแต่หนูไม่มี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

คนหลอกขาย แล้วทีนี้หนูร้อง
นี่ฮะก็เลยเป็นความช้ำใจของครอบครัวนี้ คือขายของไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีมาถูกหลอกซื้อรถเอารถไปอีกนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากทราบข่าวก็มาให้ความช่วยเหลือมาดูแลกันนะครับ
โดยเฉพาะน้องสองคนลูกสองคนนะฮะ
ที่ต้องยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ
ส่วนตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอให้พ่อค้าปลาหมึกย่างคนนี้เนี่ย
อาการหายดีออกจากโรงพยาบาลก่อนนะ
แล้วถ้าเรื่องรถคิดว่าถูกหลอกถูกมิจฉาชีพมาหลอกขายรถหลุดจำนำอะไรประมาณอย่างนี้
ก็ต้องมาแจ้งความแล้วเดี๋ยวตำรวจจะไล่ได้จะได้ไปไล่ให้ต่อว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นขบวนการของมิจฉาชีพจริงหรือไม่อย่างไร
นะคะแต่ว่าสุดท้ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ยื่นมือไปช่วยเหลือแล้วนะคะ